ทนายแม่ซึ่งตอนนี้อยู่กับคุณเต้แล้ว ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีคุณตังโมนะ
นี่แหละที่ไปติดหนี้เขาหลายเจ้าเลย

หนึ่งคนในนั้นเป็นคุณยาย
คุณยายคนนี้ฮะมาโชว์ให้ดูเลยว่า
นายกฤษณะเริ่มทยอยใช้หนี้แล้วนะ
ทนายกฤษณะเนี่ยติดหนี้คุณยายหรือว่านางบุญมาอายุเจ็ดสิบห้าปี
เป็นชาวนิคมสามตะบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองอุดร
ติดอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
ทนายกฤษณะโอนมาแล้วครับเจ็ดเมษาที่ผ่านมา
พันนะ ทนายกฤษณะบอกว่าเอาทองหนึ่งสลึงเนี่ยไปจำนำแล้วก็
มาใช้หนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้สิจริงเคยรับปากกับคุณยาย
คนนี้ไว้ว่าจะโอนเงินให้วันที่หนึ่งเมษาจำนวนสองหมื่นแต่นี่โอน
มาให้สามพันนะครับเมื่อวันที่เจ็ดเมษาครับคุณยายบุญมาบอกว่าจะโอน
เงินให้อีกวันที่สิบเอ็ดเมษาก็คือเมื่อวานจำนวน สองพัน บาทแล้วก็
หลังสงกรานจะโอนให้อีก หนึ่งหมื่น บาทอ่าเดี๋ยวรอดูนะครับทนาย
กฤษณะเนี่ยบอกว่าจะขอแบบทยอยจ่ายซึ่งทนายกฤษณะบอกว่า
จ่ายหนี้ให้ทั้งหมดไม่เคยลืมบุญคุณของคนที่ช่วยเหลือ
แน่นอนครับ ก็บอกว่าจะให้ ไม่ลืมบุญคุณแกว่าใครทำดีกับผมผมให้

ถ้าขึ้นไปผมจะไปกราบแม่ไปขอโทษแม่เขาบอก อืม ได้แล้ว
สามพัน จ้ะ แล้วเขาบอกว่าเงินเอามาจากไหน เขาบอกว่าจำสร้อย จำสร้อย

วันสองวันก็หมดเนอะ
นี่แหละยายบุญมาบอกแหมให้ซะน้อยเลย
ติดอยู่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันให้มาสามพันนะ

ตอนนี้คือเชื่อว่างานเริ่มทยอยมาแล้ว
แกก็มีความตั้งใจที่จะใช้หนี้คืน

หนี้คนอื่นเริ่มทยอยได้เงินคืนบ้างแล้วครับ

อย่างนายจตุพงศ์ปัญญาสวัสดิ์หรือว่าเฮียโต
เฮียโตอายุสี่สิบเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว

คนนี้ก็ถูกทนายกฤษณะยืมเงินไปห้าหมื่นหกเหมือนกัน
เมื่อประมาณปีหกศูนย์โอ้โหยืมมาห้าปีแล้วนะ

แล้วก็ทนายกฤษณะเนี่ยรับปากว่าจะส่งคืนให้เดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบหก บาท
งวดแรกก็คือหนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
เฮียโตได้จริงครับแล้วได้ครบด้วยฮะ
ได้ไป หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบหก บาทตามที่ทนายกฤษณะสัญญาเอาไว้ครับ
ส่วนงวดวันที่สองพฤษภาคมอันนี้เป็นอีกคนนึงนะ
เป็นอาจารย์สังกัดอาชีวศึกษาที่จังหวัดอุดรธานี
คนนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าหนี้ทนายกฤษณะอยู่ หกหมื่นแปดพัน ครับ ครับ
ทนายกฤษณะรับปากจะใช้หนี้งวดแรกสองพฤษภาคมนี้
เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าอาจารย์จะได้เงินตามสัญญาหรือเปล่า
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าถ้าทนายกฤษณะเอ่อทนายกฤษณะยังเบี้ยวหนี้อีกนะ

เพราะว่ามีสัญญากู้ยืมเงินอย่างชัดเจนเลยนะฮะ อืมนะฮะเอาแล้ว